อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นคดีดังตอนนี้เหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าคนตามกันเยอะเหลือเกิน
โอ้โหพลึบพรับเลยค่ะทวิตเตอร์เดือดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้
เรามาตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อย
ยังหายอยู่ยังไร้เงาอยู่
แต่เราไปเจอคนนี้คุณพ่อของเขา

เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณพ่อจะพูดว่ายังไงบ้าง
ผู้สื่อข่าวก็ตามไปถึงที่บ้านเลยค่ะ
พอไปถึงเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้ค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคุณเขาเคยติดป้ายไว้ด้วย
ว่าให้เช่าแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม
แต่พอทีมข่าวไปถึงเนี่ยป้ายนี้มันไม่อยู่แล้ว

แล้วที่หน้าบ้านนะคะมีรถสองแถวจอดอยู่
ก็ไปถามคนที่อยู่ระแวกใกล้เคียงไปถามเพื่อนบ้านแหละ
เพราะว่าคนที่บ้านทำอาชีพขับรถสองแถวรับจ้าง
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณพยายามไปเรียกคนในบ้าน
แต่ไม่มีใครตอบรับไม่มีใครออกมาคุยด้วยเลย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็สำรวจสำรวจอยู่หน้าบ้านสักพักหนึ่ง
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันนึงอะค่ะเนี่ยคันนี้แหละขับเข้ามาจอด
พอมาจอดหน้าบ้านผู้สื่อข่าวของเราตรงไปถามเลยค่ะ
ก็เลยถามกับคุณพ่อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่คุณพ่อบอกแค่สั้นไม่ให้สัมภาษณ์ยาวนะ
บอกสั้นว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้าวานนี้
แต่ไม่รู้ในรายละเอียดรู้เท่ากันกับข่าว
เพราะว่าผมกับลูกชายก็ไม่ได้คุยกัน
แต่ถ้าเกิดว่าถามความรู้สึกของผมเนี่ยหัวอกคนเป็นพ่อยังไงก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
ตอนนี้รอให้ลูกชายติดต่อกลับมา
แล้วก็อยากให้สังคมให้เวลากับลูกชายหน่อย
เดี๋ยวอีกไม่นานลูกชายจะมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเอง
เดี๋ยวไปฟังจังหวะที่คุณพ่อเขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวกันหน่อยนะคะ
ถ้าลูกคุณหรือพ่อแม่คุณเป็นอะไร
คุณก็จะรู้สึกเหมือนกับผมในเวลานี้นะฮะ

เดี๋ยวต้องรอเขามาคุยกันเองเพราะผมไม่รู้รายละเอียดอะไร

คุณพ่อก็ไม่ทราบว่าบอยอะ ไม่ไม่อ่าผม

ผมรู้เมื่อตอนเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้แค่นั้นเองนะครับ
ผมไม่รู้รายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลยผมรู้ว่าเรียนศรีวิกรกับมบูนะครับยัง

ผมก็ต้องการให้พวกคุณให้เวลาเขาหน่อย
นอกจากนี้เนี่ยนะคะคุณพ่อก็ได้พูดถึงกรณี
ลูกชายไปแอบอ้างเป็นนิสิตจุฬา
ตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วบอกว่าสี่ปีเนี่ย
ตอนนี้นะคะทางจุฬาเองก็กำลังรวบรวมหลักฐานต่างจะดำเนินคดี
พ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกชายทำผิดจริงเนี่ย
ก็คงต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย

ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทีมข่าวก็มีโอกาสได้ไปคุยกับเพื่อนบ้าน
ก็มีตำรวจภูทรแปดริ้วเนี่ย
นายขี่มอเตอร์ไซค์สายตรวจมามาที่บริเวณหน้าบ้านของนายบอยเลยค่ะ
แล้วก็ตอนที่เนี่ยตำรวจลงมาเนี่ยนะ
ทีมข่าวก็ไปสอบถาม
ก็ทราบว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากคุณพ่อของบอย
บอกว่าถูกก่อกวนได้รับความเดือดร้อน

แต่ทีนี้พอรู้ว่าเป็นสื่อมวลชน
ที่เข้ามาสังเกตการเข้ามาทำข่าวเนี่ย
ก็เลยตำรวจเข้าไปพูดคุยค่ะ
ทำความเข้าใจกับคุณพ่อของนายบอยบอกว่าเนี่ย
สื่อมวลชนเข้ามาเขาไม่ได้มาก่อกวนนะ
ไม่ได้จะมาอะไรแต่เป็นการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน

ไม่ได้เป็นการบุกรุกไม่ใช่ว่าไม่หวังดี
พ่อของนายบอยก็เหมือนกับเข้าใจค่ะ
แล้วก็เข้าไปในบ้านยอมให้สื่อเก็บภาพบรรยากาศ
แต่ทีนี้ไม่ตอบคำถามอะไรแล้ว
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้เคียงเนี่ยนะคะ

เขาก็เป็นคนร่าเริงเป็นคนเรียนเก่งปกติ
พอหลังจากจบมต้นก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปเรียนมปลายที่อื่น
แล้วก็รู้ว่าบอยไปเรียนมปลายที่กรุงเทพ

บอยเขาบอกว่าอยากเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย
ที่จุฬาที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ที่เกษตร
แต่ว่าต่อมาก็ทราบว่านายบอยมาเรียนที่มบุรพา

มาเรียนที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้เพื่อนบ้านเองเขาก็รู้สึกตกใจ
เพราะว่าไม่คิดไงว่าในบอยจะกล้าไปหลอกลวงเรื่องแบบนี้
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนนึงค่ะที่ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุย
เขาก็บอกว่าคิดว่าครอบครัวของนายบอย
น่าจะถูกบอยหลอกเช่นกันว่าเรียนที่จุฬา
เพราะสาเหตุที่ทำไปเนี่ยคือกลัวไงว่าที่บ้านรู้ความจริง
ว่านายบอยเรียนจริงเรียนอยู่ที่มบู
แต่เรียนไม่จบโดนรีไทยก่อน
อยก็เลยต้องสร้างเรื่องหลอกที่บ้านว่าเรียนจุฬา
เดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนบ้านกันหน่อยนะคะ
ตอนแรกก็รู้ว่าเขาไปเรียนแค่มอบูอะค่ะ
แต่ในข่าวเห็นมีหลายสถาบันยายเขาย่าเขา
ก็ส่งเงินไปให้เขาเรียน
คิดว่าที่บ้านพ่อแม่เขาไม่น่าจะรู้
เด็กไปเรียนกรุงเทพอะเนาะก็อาจจะแบบมีปัญหา
แล้วก็แค่อยากจะปกปิดคนทั้งบ้านหรือเปล่า
นี่ค่ะคุณอรพันธ์ก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้าน
ไปเจอเพื่อนบ้านแล้วก็ให้ข้อมูลมาหลายคนเลยนะคะ
อีกคนนึงที่คุณอรพันธ์นักข่าวของเราไปสอบถาม

คนนี้ค่ะเขาเคยไปไหนมาไหนกับบอยด้วยนะ
ตอนที่บอยเรียนอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า

เพราะว่าบอยพูดเก่งชอบให้พาไปไหนมาไหนตลอดเลย

ไม่ค่อยได้ติดต่อกันไม่ค่อยได้เจอกัน
นานทีบอยถึงจะกลับมาที่บ้าน
แล้วก็เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง

ทางคนนี้ค่ะน้องนักเรียนคนนี้เขาก็ตกใจว่า
อ๊ะสิ่งที่พี่บอยเคยพูดเคยเล่าให้ฟังเนี่ยมัน
ว่าเป็นไงบ้างเขาบอกว่าเขาเรียนอยู่นะอะไรอย่างนี้เขาไม่ได้กลับมาเลยเขาบอกว่าเขาเรียนเหนื่อยชอบแบบพูดว่าเขาไปเรียนที่กรุงเทพนะเรียนที่นู่นนะเรียนที่นี่ค่าเทอมเท่านู้นเท่านี้เขาไม่ค่อยได้กลับมา
นี่คือเรื่องที่ทีมข่าวของเราตามไปที่บ้าน
แล้วก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านสอบถามคนรู้จักนะฮะ
บอยเขาเป็นใครยังไงกันแน่นะครับ

เมื่อกี้มีคนพูดถึงเรื่องว่า
เป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ที่มบุรพาใช่ไหม ค่ะ

เราเอาเรื่องของมบุรพาก่อนละกันนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับ
ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา

ก็ยอมรับว่านายบอยสกลเคยเป็นนิสิตของมจริง
เข้าเรียนปี๕๗ในคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเคมีนะ
และยังเป็นประธานสาขาเคมีด้วย

สภาพความเป็นนิสิตตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้า
คุณแล้วก็ที่บอกว่าเป็นประธานสาขาเคมี

ใช่ไปเรียกเก็บเงินเพื่อนมาทุกคนเลยพันกว่าบาท

ได้ทั้งหมดประมาณแปดแสนนะคุณ
แล้วเสร็จแล้วตอนที่เขาจะโดนรีไทน์เนี่ย
เขาบอกว่าทางสโมสรนิสิตเนี่ยเหมือนกับว่า
ขอยืมเงินของรุ่นไปแล้วก็เหลืออยู่เป็นหลักร้อยอะค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยบุรพา
เรื่องเงินเงินทองทางผู้ช่วยอธิการบดี

เขาบอกเขายังไม่มีข้อมูลในเรื่องนี้นะ

ก็ต้องตรวจสอบทันทีถ้ามีใครมาร้องเรียน
นี่เรื่องของมบุรพาเอาเรื่องอะไรอีกดี

จุฬาเขาจะมีการป้องกันมีมาตรการอย่างไร
ในการป้องกันไม่ให้ใครมาแอบอ้างแบบนี้อีก

ทางด้านนายชัยพรผู้ประเสริฐรองอธิการบดี
ด้านกิจการนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเขาก็เปิดเผยค่ะ
มาตรการบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบนะ
เวลามีการจัดกิจกรรมอะไรก็ตาม
ปกติทางมหาวิทยาลัยจะเปิดกว้างไงคะ

จะมาแทนบัตรนิสิตใช่คือตรงนี้มันจะระบุตัวตน

ระบุเลขบัตรประชาชนผ่านระบบออนไลน์ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เลยค่ะ
เดี๋ยวอีกสองเดือนระบบนี้จะเสร็จก็น่าจะช่วยเรื่องของการแอบอ้างได้
ทางด้านของประธานสภานิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็เปิดเผย
ตอนนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
หากครบถ้วนแล้วจะส่งให้กับฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยพิจารณาทางคดี
จากนั้นก็ต้องให้มหาวิทยาลัยเห็นว่าควรจะฟ้อง
ก็จะส่งตัวแทนไปแจ้งความดำเนินคดีที่สนปฐุมวัน
ขั้นตอนนี้นะครับมหาวิทยาลัยจะเป็นผู้ดำเนินการเอง
และเรื่องของคดีทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ก็บอกว่ารับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรั้วจุฬาแล้ว

แล้วก็รับทราบเรื่องราวเหล่านี้ผ่านสื่อโซเชียลต่าง
ก็มองว่าประเด็นนี้จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการที่จะแจ้งความแล้ว
เรื่องดังกล่าวมีกฎหมายในการเอาผิด
ดังนั้นใครทำผิดก็ว่าไปตามขั้นตอนข้อเท็จจริง
คงไม่ต้องถึงกระทรวงศึกษาธิการ

ว่าเป็นกิจกรรมที่นิสิตมีโอกาสที่จะเข้าไปร่วมด้วยได้
โดยกิจกรรมนี้มันไม่ต้องผ่านการคัดเลือกเหมือนกับผู้อัญเชิญพระเกี้ยว
คือใครไปทำกิจกรรมแล้วนายบอยเขาเป็นคนมีวัฒนศิลป์ดีไง
ไปเอารหัสของคนอื่นลงทะเบียนที่จะร่วมกิจกรรม
แล้วก็ขยันขยอบอกว่าน้าอยากถือป้ายจริง
แล้วเหมือนคนทำกิจกรรมเขาบอกที่ผ่านมาไม่เคยมีใครมายื่นความจำนง

และอย่างตอนบอยสกลเขาไปทำกิจกรรมก็ทำเต็มที่มั้งนะ
ใช่เขาทำเต็มที่เรื่องชื่นชมเพื่อนก็มี
แต่กรณีแบบนี้หลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ตามหาตัวต่อนะคะ